คุณผู้ชมครับมีตำรวจปราบปรามยาเสพติดของกำแพงเพชร
เขาก็ไปบุกบ้านหลังหนึ่งนะฮะจะตรวจค้น
หลังจากที่มีสายสืบสืบมาว่า
บ้านหลังนี้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
แต่ทีนี้คนในบ้านครับไม่เชื่อว่า
กลุ่มคนที่เข้ามาขอตรวจเป็นตำรวจจริง
ก็เลยเกิดเหตุโต้เถียงกันแบบนี้

อ่าเนี่ยทางเจ้าของบ้านเขาก็กลัวนะ
จะมาเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์อะไรเนี่ยนะฮะ
นี่เป็นคลิปที่ถูกแชร์จากชาวบ้านในจังหวัดกำแพงเพชรครับ
เถียงกับบุคคลกลุ่มหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
ที่กำลังเข้ามาเพื่อจะขอตรวจค้นหาบุคคลต้องสงสัยในบ้านหลังนี้
ทำให้คนในบ้านไม่พอใจและสงสัยในพฤติกรรมของกลุ่มชายชะกัน
ที่จะเข้ามานี้นะว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าหรือจะมาไถเงินไถอะไรหรือเปล่านะฮะ
ก็เลยมีการสอบถามเจ้าหน้าที่ด้วยอารมณ์นะฮะแล้วก็เสียงดังตลอดเวลา
ลักษณะคือไม่พอใจทีนี้มีการแจ้งตำรวจสายตรวจ
ให้เข้ามาตรวจสอบซิว่ากลุ่มชายชะกันกลุ่มผู้ชายคนนี้
เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าสายตรวจก็เข้ามาตรวจ
ปรากฏว่ากลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้เป็นตำรวจจริงคุณ
เป็นตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดกองกำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดกำแพงเพชร
โดยภารกิจของพวกเขาก็คือเข้ามาตรวจสอบหาบุคคลต้องสงสัยที่อยู่ในบ้าน
ซึ่งบ้านนี้ก็มีลานขายแตงโมริมถนน
เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้รับรายงานว่ามีพฤติกรรมของคนในบ้านเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ทีนี้ครับพอสืบจนรู้ความก็ต้องเข้ามาบุกตรวจแบบนี้นะครับ
เพราะว่าตำรวจยืนยันบอกว่าได้สังเกตการณ์มาหลายวันแล้ว
พบว่าผู้ต้องสงสัยอยู่ในบ้านหลังนี้จริง
ก็เลยเข้ามาขอสอบถามและขอตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
ปรากฏว่ามีการโต้เถียงขึ้นก่อนแล้วครับ
ดังภาพวีดีโอที่ปรากฏในโลกโซเชียลที่ถูกแชร์กันไปนี่แหละฮะ
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราไปสอบถามพันธ์ตำรวจเอกณัฐวุฒิสมชัยมงคล
ผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร
ว่าได้ส่งตำรวจไปตรวจสอบเรื่องนี้จริงหรือเปล่า
ส่งตำรวจไปค้นบ้านจริงหรือเปล่า
ก็ทางด้านของภูมิกับการก็บอกว่าตำรวจชุดที่เข้าไปเป็นชุดสืบสวนจริง
โดยวันที่ สิบห้า เมษายนได้รับแจ้งจาก หนึ่งเก้าหนึ่ง
ว่ามีผู้ต้องสงสัยเกี่ยวกับการซื้อขายยาบ้า

ซึ่งบุคคลต้องสงสัยมีทั้งหมดสองราย

พบว่าผู้ต้องสงสัยหลบหนีไปหนึ่งรายแล้ว

ก็เลยขอตรวจปัสสาวะตามหน้าที่ตามอำนาจที่มี
เมื่อตรวจปัสสาวะเสร็จก็กลับทันที

หรือทำให้ทรัพย์สินของเจ้าของบ้าน
ผู้ที่อยู่ในบ้านเสียหายแต่อย่างใด
ยืนยันนะครับว่าการเข้าไปของตำรวจชุดดังกล่าว
เป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างถูกต้อง

ไปไถเงินประชาชนตามกระแสสังคมที่เป็นข่าวอยู่ในตอนนี้
ล่าสุดนะครับก็มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่าย
ทั้งชาวบ้านเองแล้วก็ทั้งกลุ่มตำรวจเองด้วยนะครับ